เหนือ ใต้ ออก ตก
จังหวัดบนผืนแผ่นดินกว่า ห้าแสน ตารางกิโลเมตรที่รวมกันเป็นประเทศไทย
ยังมีเรื่องราวแปลกใหม่น่าค้นหาวิถีชีวิตที่ไม่คุ้นตาอาชีพไม่เหมือนใคร
ตื่นตาเปิดใจแล้วออกไปค้นพบความเป็นไทยที่ไม่คุ้นเคยกับเราโอ้โหไทยแลนด์
สวัสดีค่ะวันนี้คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันใบตองรัชตะวันโภชนุกูลค่ะ
ที่คุณผู้ชมเห็นเขียวแบบนี้นะคะคุณผู้ชมคะใบตองไม่ได้อยู่ที่ทุ่งย่าสวนสาธารณะหรือว่าหมู่บ้านจัดสรรที่ไหนนะคะ
แต่ว่าใบตองพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่สุสานค่ะ
สุสานของชาวจีนหรือที่เรียกกันว่าห่วงซุ้ยนั่นเองค่ะ
วันนี้ใบตองจะพาคุณผู้ชมมาสัมผัสกับสถานที่หลังความตายค่ะ
ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเห็นแล้วจะต้องร้องโอ้โหในความยิ่งใหญ่แล้วก็ความสวยงามอย่างแน่นอนค่ะ
โอ้โหไทยแลนด์วันนี้ใบตองจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับความอลังการของชีวิตหลังความตาย
ที่ต้องบอกแบบนี้ก็เพราะว่าสถานที่ที่ใบตองพามาเป็นสุสานหรือที่ชาวจีนเรียกว่าห่วงซุ้ย
แต่จะหรูและแพงขนาดไหนเราไปคุยกับคุณหนึ่งเจ้าของร้านมังกรเขียวซึ่งเป็นหนึ่งใน partner รายใหญ่ของที่นี่กันค่ะ

ที่มาที่ไปในการก่อตั้งโครงการของอันนี้เรียกว่าเป็นหมู่บ้านได้ไหมคะ ก็
ก็ได้นะถ้าจะเรียกเพียงแต่ว่ามันเป็นอสังหาริมทรัพย์ที่ไม่ได้ใช้ตอนนี้
คือวางแผนไว้ใช้ในอนาคต
ใช่ฮะหรือว่าถ้าคนโดยทั่วไปก็จะรู้ถ้าคนไทยก็จะเรียกว่าสุสานแต่ถ้าคนจีนก็เรียกว่าฮวงสุย
สุสานที่นี่มันเป็นสุสานที่นำเข้าจากประเทศมาเลเซีย
ใช่ซึ่งประเทศมาเลเซียเนี่ยเขาทำมาแบบเนิ่นนานหลายสิบปีแล้ว
แล้วก็ทำมากกว่าหกประเทศแต่ที่นี่เป็นที่แรกของประเทศไทย
แล้วเราค่อนข้างมั่นใจว่าเป็นสุสานที่ดีที่สุด สวยงามที่สุด เป็นระเบียบเรียบร้อยที่สุด อืม
แล้วมีการดูแลที่ดีที่สุดในประเทศไทย
ในพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยค่ะเรามีพื้นที่ทั้งหมดเท่าไหร่คะ
ประมาณ สองร้อย กว่าไร่ฮะ
สองร้อยกว่าไร่ใช่สองร้อยกว่าไร่
ถ้าเทียบสำหรับการสร้างสุสานใหม่ในปัจจุบัน มันถือว่าพื้นที่เยอะมาก ใหญ่มากนะ

ก็คือจะแยกไปในส่วนของอาคารช่องเก็บกระดูกนะครับ
แล้วก็เป็นในส่วนของพื้นที่ที่เอาโรงศพแบบจีนลงไปฝัง

แต่ในห่วงซุยก็ยังถูกแบ่งเป็นเทียบง่ายๆเหมือน อ่า

บ้านเดี่ยว บ้านเดี่ยวแล้วก็คาฤหาสน์
อย่างอันนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นลูกค้ารายแรกของมังกรเขียวนะฮะ
แล้วก็เป็นหลุมแรกปฐมฤกษ์ที่ฝังที่นี่นะฮะ
อันนี้คือพื้นที่เล็กสุดของลักษณะของการเป็นห่วงซุ้ย
อันนี้คือพื้นที่เล็กสุดแบบแรก ราคาเท่าไหร่ใช่แบบแรก
ราคาถ้าตีเอาเป็นตัวเลขหลักหลักล้านนะคะ

น่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง ล้านบาทไม่เกิน

แบบนี้แบบแรกแม็กซิมัมสองท่านเต็มที่เลยสองท่าน ค่ะ
ลักษณะของการทำหลุมนะฮะที่มีเนินดินข้างหลังเนี่ย
มันก็เหมือนแบบว่าสร้างความภูมิฐาน ความโอ่อ่าแล้วก็

หลุมก็จะมีลักษณะเหมือนไม้กางเขน
คือเป็นคนศาสนาคริสต์ด้วย
สามารถฝังร่วมกันได้ไหมคะ?
ได้ฮะอันนี้ก็เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของ

ของญาติพี่น้องเขาลูกหลานเขาว่าคือยังไง

วิญญาณที่อยู่ด้านหน้าที่เราเรียกว่าเสียปีเนี่ย
ก็ทำเป็นลักษณะของไม้กางเขนแทน
ซึ่งเราก็ยังถือเขาเป็นคนจีน
แล้วทำไมคนจีนเขาถึงมีความเชื่อ
เกี่ยวกับชีวิตหลังความตายแบบนี้ค่ะพี่หนึ่ง
อันดับแรกนะคะต้องต้องให้คำนึงเหมือนทุกเชื้อชาติว่า
การกระตันยูรู้คุณบิดามารดาและบุพการีถือเป็นเรื่องดี
อันดับที่สองก็ถือว่าโรงศพแบบจีนเนี่ย
ที่เราใช้ฝังในสุสานในห่วงซุ้ยเนี่ย
เขาถือเป็นสำเภาทองขนเงินขนทอง
เก็บไว้ให้ลูกหลานอย่างนี้ฮะ
เพราะการดูแลบรรพบุรุษที่เสียชีวิตไปแล้วเป็นสิ่งที่ถูกสั่งสอน
และสืบทอดกันมาเป็นระยะเวลายาวนาน
จึงทำให้ชีวิตหลังความตายถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ
ซึ่งญาติพี่น้องที่ยังมีชีวิตอยู่ต้องดูแลทุกขั้นตอน
จากหลุมฝังศพที่มีราคาไม่เกินหนึ่งล้านบาท
เรามาดูหลุมที่ราคาเริ่มต้นที่สี่ล้านบาทกันบ้างดีกว่า
อันนี้พื้นที่บ้านตัวอย่างที่เรากำลังจะไปดูเนี่ย
เป็นลักษณะของบ้านตัวอย่างที่ฝังได้ถึงแปดท่านนะฮะ
แต่แบบที่เราจะดูเนี่ยเขาทำแค่สำหรับสี่ท่าน
เพราะว่าเขาต้องการพื้นที่ด้านหน้า
แล้วลักษณะของห่วงซุ้ยรูปแบบก็จะแตกต่างไปจากที่เราเคยเห็น
ในหนังสมัยก่อนมันจะมีความ modern ขึ้น

มันจะมีความสวยขึ้นความโมเดิร์นขึ้น
ที่ดินตรงนี้เนี่ยค่ะบริเวณนี้ราคาเท่าไหร่
สตาร์ทสักสามล้านห้าสี่ล้านอะสตาร์ทสักสี่ล้าน
แล้ว top up มากกว่านั้นก็คือ แล้วแต่ เราต้องการ แล้ว แต่ ค่ะ
หลายคนฟังอู้สี่ล้านได้บ้านหลังหนึ่งฮะ
ก็เหมือนกันอันนั้นบ้านคนเป็นอันนี้บ้านคนตาย
ถ้าคุณผู้ชมคิดว่านี่คือหลุมที่หรูที่สุดแล้ว
ไม่ต้องขอบอกเลยว่าคิดผิดค่ะ
เพราะที่นี่ยังมีหลุมฝังศพที่ราคาสูงที่สุด
หลักสิบล้านบาทเลยทีเดียว
ฟังไม่ผิดค่ะสิบล้านบาท
ซึ่งเนื้อที่บริเวณนี้จะใหญ่ที่สุดในโครงการ
ใหญ่ขนาดที่สามารถสร้างบ้านพักอาศัยได้หนึ่งหลัง
แบบสบายเลยทีเดียว
นี่คือเป็นรูปแบบแบบที่สามแบบสุดท้าย ใช่
กว้างมากใหญ่มากเลยค่ะใช่พื้นที่เท่าไหร่คะ
มันใหญ่มากคือเราสามารถสร้างบ้านหนึ่งหลัง
ที่เป็นบ้านของคนเป็นจริง
ใช่ฮะ อย่างสะดวกสบาย
ใช่สะดวกสบายไว้ของคนเป็นจริง
แล้วจุดที่เรายืนอยู่เนี่ยมันคือชั้นบนสุด

พื้นที่ตรงนี้เนี่ยค่ะมุมบนสุดสูงสุดแบบนี้

แค่เฉพาะที่ดินที่ดิน
แล้วถ้าเกิดรวมตกแต่งเบ็ดเสร็จ
แบบนี้ค่ะ ความต้องการของลูกค้าแล้วก็เคาะราคามาฮะ
มันสามารถกระโดดขึ้นไป
สิบล้านบวกบวกขึ้นไปเรื่อยๆ

แต่ สุดท้ายฮะมันก็จะถูกจบด้วยการคุยระหว่างลูกค้า กับตัววิศวกรว่า ค่ะ อืม ค่ะ

ของเรามันจะดูแลโดยวิศวกรทั้งหมดค่ะ

ฮะ โหเป็นครอบครัว
ใช่ครอบครัวใหญ่แต่แต่โดยบางคนเขาก็มีการบิดอะ
ก็คือเอาตัวของบรรพบุรุษที่ฝังแน่อยู่แล้ว
ตั้งเป็นองค์ประธาน และที่เหลือบางคืนลูกหลานเขาก็อาจจะไม่ฝังอ ม

ก็เอากระดูกเข้าไปอยู่ในช่องนั้น
จริงแล้วอย่างที่คุยกับพี่หนึ่งไปตั้งแต่ต้น
ว่าพื้นที่ตรงนี้ใหญ่มากสองร้อยกว่าไร่
พี่หนึ่งถามหน่อยลงทุนกับการทำโครงการ
เอาเป็นว่ามูลค่าของการลงทุนทั้งทาง
เราว่าตกเป็นหลักพันนะครับ

เป็นหลักพันล้านนะฮะที่รวมกันจนมันเกิดขึ้นนะฮะ
เราก็ค่อนข้างมั่นใจว่ามันคือสุสานที่ดีที่สุด
ในประเทศไทยที่แรกแล้วก็ที่เดียวนะตอนนี้
ต้องบอกเลยว่านี่คือสุสานที่รู้และอลังการที่สุด
เท่าที่ใบตองเคยเห็นมาจริง
แต่สิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกได้จากการมาที่นี่
ก็คือการได้รู้บุญคุณของบรรพบุรุษ
และสายใยภายในครอบครัว
เพราะถึงแม้ว่าจะเสียชีวิตไปแล้ว
แต่คนรุ่นหลังก็ยังนึกถึง
และดูแลต่อไปอย่างไม่มีวันจบ
และที่นี่คือสุสานหนึ่งพันล้าน
ที่พวกเราพาคุณผู้ชมมาโอ้โหไทยแลนด์กันค่ะ
เพราะใต้ฟ้าเมืองไทยยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่น่าค้นหา
ออกไปดูให้รู้ ออกไปสัมผัสสิ่งใหม่
พบปะเรื่องราวและผู้คนที่น่าสนใจใน

ช่วงหน้าใบตองพาไปเปิดมุมมองใหม่ของกรุงเทพ

บนตึกระฟ้ากว่า สามร้อยสิบสี่ เมตร
จะสวยงามและหวาดเสียวขนาดไหนห้ามพลาด